เดี๋ยวนี้แม้จะแต่งงานก็ยังต้องระวังตัวเลย

ไม่จริงมินว่ามันบูมช่วงยุคโควิดไง
ที่เราไม่ได้ออกไปเจอไปสังสรรค์ไปพบหน้าผู้คน

ว่าแอปทุกวันนี้แอปเนี่ยมันกลายเป็นแบบแก้เหงา

วันนี้จริงแล้วเมื่อวานที่เราเล่าให้ฟัง
เกี่ยวกับสิบโท

ถูกผู้หญิงเนี่ยบอกเลิกแต่งงานเจ็ดวันปุ๊บ

ปรากฏแต่สินสอดทองมั่นเนี่ยอู้มีดิโพสิตก่อน
ครึ่งหนึ่งเรียกมา๒แสนทอง๒บาท
ก่อนแต่งมามาแสนนึงก่อนทองบาทหนึ่งก่อน
บอกว่าถ้าถ้าจะแต่งปลายปีสองแสนกับทองสองบาท
แต่ถ้าแต่งเร็วหน่อยอะเนี่ยปลายเมษาที่ผ่านมาเนี่ย
ลดให้ครึ่งหนึ่งเหลือ เงินแสน หนึ่ง กับทองหนึ่งบาทใช่มี ลดราคาให้ก่อนด้วยนะ
เขาก็บอกว่าเอาละ เชื่อว่าถูกหลอกเอาเงินสดไปนั่นแหละ

ทางฝั่งญาติของฝ่ายหญิงเขาได้ออกมาตอบโต้ว่า
จัดงานแต่งอย่างสมเกียจดูแลอย่างดี

วันนี้พ่อของสิบโทนะฮะนายสุนัยเนี่ย
เขาเปิดว่าลูกชายรู้จักกับฝ่ายหญิงเมื่อเดือนมกราคม
แนะนำกับพ่อว่าทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาล
อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนี่แหละ
ระหว่างนั้นก็คบหาดูใจกัน
โดยทางแม่ของสิบโทก็ขัดขวางไม่อยากให้ลูกแต่งงาน
เพราะว่าเพิ่งคบกันไม่นานเขาว่าอย่างนั้น
แต่ตนเองก็เห็นว่าเออเมื่อเด็กมันรักกันอะเนาะ

แม้กระทั่งมีลูกติดฝ่ายหญิงวัยสามขวบพ่วงมาด้วยนะ

ญาติของฝ่ายหญิงเนี่ยช่วงคบกันไปมกรา

กุมภาเก้ามีนาคมญาติของฝ่ายหญิงก็มาหลอก
ให้พ่อเนี่ยไปหาที่บ้านที่จังหวัดบุรีรำ

บังคับให้พ่อเนี่ยจ่ายค่าเสียผี

ฝ่ายหญิงเขาบอกว่าก็ลูกชายพ่ออะ

ตั้งแบบเป็นเดือนเดือนลูกสาวแม่ก็เสียหายไหม

เขาก็บอกว่าเอาฮะตอนนั้นก็ไม่ได้เตรียมเงินมา

หลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็ได้ให้ญาติเนี่ยมาเขียนสัญญาโดยระบุว่า

จะเสียค่าสินสอดหนึ่งแสนบาทกับทองหนึ่งบาท

ค่าสินสอดจะเพิ่มเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทกับทองสองบาท
ต่อมายี่สิบเก้าเมษาก็จะยกขันหมากไปแต่งบ้านเจ้าสาวที่บุรีรำ

เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่า

กระทั่งมารู้ข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยได้เลิกรากันไปหลังจากแต่งงานเจ็ดวัน
พ่อเขาก็ตกใจมีเสียงพ่อบอกไม่รู้วันนี้

เพราะฝ่ายหญิงก็ตีตัวออกห่างแบบไร้เยื่อใหญ่

ยืนยันว่าออกมาร้องขอความช่วยเหลือเพื่อจะอยากเจรจา
แล้วขอแบบว่าเงินทองก็ไม่ได้จะมี
ขอสินสอด คืนมาจาก มีมีเสียงไหมลูก อืมเพราะเขาไปกู้มา

เออเอายังไงก็ครอบครัวเดียวกันแล้ว เราก็ดีใจ
เออลูกได้เป็นฝั่งเป็นฝา ก็ผู้หญิงบอกเลิกอะ ผมก็งง
ไง อ้าว ก็ไม่รู้มันมันบอกคิดดูก่อนทำใจผม เหตุจากอะไร
เมียผมโทรเบอร์ผมโทรโทรเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงโทร
ไม่รับเลยติดแต่ไม่รับมัน
ตั้งใจไหมล่ะ ผมก็ไป

แม่บอกทุกอย่าง แต่ทางโน้นน่ะมีอะไรนิดอะไรหน่อยเรื่อง

ไม่มีเสียความรู้สึกกัน
ถ้าเสียแต่พ่อนี้ทางนี้ก็เสียค่ะทางนี้ อะไรเลยนะ
คะ รู้ตอนนักข่
มาเลยค่ะ ขอโทษค่ะ นี่แหละ เออดีมากเลย รู้ตอนนี้เหรอ เออเนี่ย

เหอหลาหน้าเป็นดีเนาะ เออแม่

จัง จ้า จ้าอยากอยู่ใกล้ๆเหมือนกัน ปากไม่
อายใจเนาะ คนอะ ไม่อายค่ะ ไม่ต้องอะไรติดนี่อะไรเหรอคะ ก็เงินค่าสินสอดอะ หลอกเหรออยู่ด้วยกันกันก่อนไปดูบ้านนี้มันข่มขืนไปกี่ครั้งละสิบกว่าวันน่ะ พูด

ใช้คำพูดได้ไงว่าลูกผมข่มขืน

เป็นจังหวะที่นักข่าวกำลังสัมภาษณ์คุณพ่อ
แล้วแม่ฝ่ายหญิงวีดีโอคอลเข้ามาพอดี

คุยกันคือจริงผู้สื่อข่าวเขามีการเดินทางไปสอบถามทางญาติของฝ่ายหญิงนะคะเป็นคุณ

เขาบอกว่าชาวบ้านมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก

น่าจะดีกว่างานแต่งอีกหลายคู่ในหมู่บ้าน
และเท่าที่ทราบฝ่ายชายชอบทำร้ายลูกสาว
ซึ่งอาจจะเป็นมูลเหตุที่ทำให้ลูกสาวไม่สนใจ

เนี่ยค่ะแล้วก็ไปถามนางอายอายุห้าสิบเอ็ดปี

เขาก็บอกว่าเขาจะเทงานแต่งงานได้ยังไง

ที่พักให้ฝ่ายชายที่เดินทางมาอย่างดี

นางไอเขาเลยบอกว่าตอนแรกเขาตกลงค่าสินสอดที่

ก็บอกว่าแต่ได้มีการเรื่องแต่งลงมา
จึงลดค่าสินสอดลงเป็นหนึ่งแสนบาททองหนึ่งบาท
หมูร้อยโลเหล้าสองรังเบียร์สองรังน้ำส้มสองรัง

ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นฝ่ายเจ้าสาวเป็นคนจัดการทั้งหมด
เขาบอกเขายอมรับว่าแปลกใจหลังจากงานเสร็จแล้วเนี่ย

ตนจึงบอกว่ามีค่าใช้จ่ายหลายอย่าง
กับเงินเพียงหนึ่งแสนแทบไม่พอค่าใช้จ่ายแล้ว

เนี่ยนั่นเป็นสองประเด็นเลย
ต่างคนต่างก็พูดเรื่องคนละเรื่องกันเลยอะ

แต่ว่ามูลเหตุเออ คนละมุมคนละฝั่ง คนละมุมคนละ เรื่อง

เพราะเงินแสนกว่าบาทก็ไปกู้หนี้ ยืมสินเข้า มา เขาไปกู้มา
ถูกต้องไหมล่ะนอกระบบอะ อืมแล้วมัน

เขาลูกเขาก็เลยแบบว่าไม่อยากอยู่เนี่ย

เรื่องข่มขืนเมื่อกี้คงไม่ใช่เนอะ

ข่มขืนว่ะก็งงเหมือนกัน พอ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่ม